เพลงพี่ปูคุณผู้ชมถ้าฟังดีนะพี่ปูพงศิษย์เนี่ย

เป็นเรื่องของเด็กคนนึงเด็กดีประจำซอยเลย

คนนี่แหงตะโต๊ะทั้งโท๊ะทั่งทั้งเรียนเข้าขายอาหารนั่งกินอาหารกันไม่มีใครได้นั่งลุกไปหมดเลย
นี่คืองานเทศกาลอาหารดีดนตรีแซ่บและบอลลูนครับที่
วิมานพญาแถนจังหวัดยโสธรเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สิบแปด ธันวาคม วันสุดท้ายของงานนะ ก็เลยเชิญศิลปินเบอร์ใหญ่เลย พี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ครับ แล้วเพลงเขาเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะถ้าฟังในเวอร์ชั่นปกติ อื้อฮืออา
ฟังแล้วก็ได้กล่อมกล่าวจิตใจ
แต่พอเล่นสดดนตรีก็อาจจะคึกขึ้นมานิดนึง
เนี่ยก็จะมีเพลงเปิดคลอไปด้วย
กำลังร้องเพลงหนุ่มน้อยในช่วงเนื้อเพลงที่ว่าพ่อแม้
พ่อแม่รู้ข่าวร้ายร่ำร้องแทบวางวาย
กลิ้งเกลือกลงกับกองเลือดของลูก
เนื้อหาก็คือพ่อแม่ทำใจไม่ได้ครับที่มาเจอว่าลูกโดนทำร้ายจนตายเลย
ยังไม่ถึงวัยอันควรเลยนี่แหละท่อนเพลงนี้
วัยรุ่นที่อยู่ในงานคุณผู้ชมเงื้อหมัดต่อยกันกระโดดถีบกัน

เมื่อวานนี้ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุไปตามความคืบหน้า
พอไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมเป็นช่วงที่เขาเก็บของแล้ว
อ่าทางขวานี่เก็บของเรียบร้อยจบงานแล้ว
ตำรวจสพเมืองยะโสธรเจ้าของท้องที่บอกว่า
นักข่าวไอ้วัยรุ่นมันตีกันแค่นาทีครึ่งเอง
ไม่ทันที่ตำรวจได้ไปหรอก

โอ้เหลือแต่ตู้นี่รังน้ำแข็งแล้วเนี่ย
เบื้องต้นทราบแล้วนะตำรวจทราบแล้วว่า
ทั้งสองกลุ่มที่ตีกันเป็นกลุ่มไหนครับ
เดี๋ยว ตามตัวมาสอบสวนเพื่อจะเปรียบเทียบปรับตามกฎหมายต่อไปฮะ ค่ะ